ตกลงเป็นอะไรกันคะตอนนี้ คือ

หนูไม่ได้เน้นกับอะไรที่มันเป็นสถานะเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
คืออยากให้ตามไปเรื่อยกับมันดีกว่า
เพราะว่าถ้าหนูคิดว่าถ้าเร่งอะไรให้เกิดขึ้น

ทั้งสองคนก็ยังอยู่กับครอบครัวอยู่ในสายตาผู้ใหญ่อยู่ถ้า
ถ้าทำอะไรเกินเหตุมันก็คงไม่เหมาะสม
ก็เลยเป็นคนที่รู้จักที่สนิท
แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะ put a label ว่ามันคือแฟนหรือมันคืออะไรมากกว่านั้น
จริงไปสนิทกันอะไรได้ยังไงตอนไหน
คือจริงด้วยการที่ทั้งสองคนอยู่โรงเรียนนานาชาติก่อนที่เขาจะไปอังกฤษ
ก็จะมีเพื่อนที่รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
แล้วในวงโรงเรียนก็จะค่อนข้างรู้จักกัน
แล้วหนูตอนนั้นเป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วย
ก็เลยรู้จักรู้จักกัน

คุณพ่อเขาห่วงอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูก็ต้องเคารพ ทุกอย่างที่เป็นตัวเขาอะเนาะว่า

เพราะว่าทางคุณแม่หนูก็ค่อนข้างดุเหมือนกัน
แล้วก็เข้าใจก็ดีใจที่มีคนชื่นชอบเขาละกัน
เกร็งไหมคะตอนที่แบบเป็นข่าวว่าเดี๋ยวน้องเขาแฟนคลับเยอะ
เดี๋ยวเราจะโดนต่อต้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็อ่านบ้างแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเกร็ง
แล้วก็คือรู้แหละค่ะว่าเขาก็มีแฟนคลับอยู่แล้วเนาะ
ทุกคนก็คงรู้แต่ว่าไม่ได้ถือกับว่าทำอะไรไม่ได้
ออกบ้านไปไหนไม่ได้หรือว่าเปลี่ยนตัวเองอะไรมากมายก็ตาม
พี่ถามเขาบ้างเถอะหนูแบบโดนถามมาเยอะ
หนูก็ไม่อยู่ ไม่แต่ก็ อืมเอาจริงๆก็ไม่อยากพูด
ใช่ถามบ้างหรือถามอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง
หนูเป็นผู้หญิงอะพี่แบบมาถามหนูหนูก็ไม่อยากพูดเต็มปาก
เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามจริงก็
ก็คงรู้แล้วก็คงไปเรื่อยกับอะไรที่ข่าวสารอะไรที่ออกมาค่ะ
ก็ประมาณนี้ไม่ได้ปิดบังอยู่แล้ว
เพราะในไอจีอะไรก็คือเล่นกัน เม้นอะไรกันอยู่แล้วนะคะ
คือถ้าเพื่อนจริงก็รู้คนรอบข้างหนูคือรู้ไม่ได้ปิดบัง
ไม่ได้รู้ว่าแบบเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
รู้ว่ารู้จักกันรู้ว่าสนิทประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็จะรู้ด้วยว่าด้วยนิสัยหนูกับนิสัยเขาเป็นยังไง
ก็เลยจะไม่ค่อยมีคำถามมากเพราะจริงหนูก็อองเอออยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ตกใจ
คือคนที่รู้ก็รู้มาสักพักแล้วเป็นปีแล้วที่รู้จักรู้จักกันนะคะ
เรื่องเจอคือมันเป็น
ตั้งแต่เป็นเพื่อนแล้วค่ะเป็นปกติที่จะเจอ
เพราะว่าก็ต้องมีการที่พ่อแม่ไปส่งไปรับอยู่แล้วอะค่ะ
ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายตอนนี้ค่ะ
ทำไมถึงสนิทกันถึงคลิกกันถึงแบบคุยกันถูก
ที่ทำให้คลิกกันได้

คืออาจจะอาจจะด้วยความที่
หนูก็หนูก็ไม่ค่อยไทยแบบไทยมากเลย
หนูก็เรียนโรงเรียนนานาชาติมาก็จะมีแบบ
ไอดอลเป็นพวกฝรั่งจะคุยภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะแตกต่างจากพี่คนอื่นที่หนูเจอมาในวงการ

ก็เลยแบบอ๋อก็สนิทหรือว่าคุยกันรู้เรื่องหรือว่าอะไรอย่างนี้

โหพี่
ค่ะก็หนูเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วแล้วถ้าคนรู้หนูก็จะรู้ว่าหนู
ไม่ได้แบบเหมือนบางทีก็อาจจะมีลุคนึงที่คนคิดว่าหนูเป็น
แต่จริงแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นจริง
แล้วก็เหมือนน้องเขาด้วยค่ะคือ
มันก็มีอะไรที่เราไม่รู้เกี่ยวกับหลายคนเนาะจากรูปภายนอกแต่ว่า
ก็อาจจะคลิกเพราะว่าประมาณนั้นนะคะ

เวลาทำงานอะ
คือ ตอบยังไงคือหนูด้วยไอดอลของหนูแต่ละคนอะ
คือจากต่างประเทศแล้วก็เข้าใจว่าบางทีมันก็แบบเปิด
แต่จริงหนูก็ไม่ค่อยมีอะไรให้โชว์อยู่แล้วนะคะ
ก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ดีใจที่ว่าคนก็ชื่นชอบในแบบที่เราเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ ไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นคนอื่นนะคือหนูเป็นแบบนี้ก็ดีใจ
พอหลังจากนี้โดนจับตามองจะต้องระวังไหมคะในการที่จะแบบอาจไปเจอกับเขาไป
คือสำหรับหนูไปเป็นตามธรรมชาติเลยค่ะหนูไม่ได้ปิดบังหรือไม่ได้จะเปิดเผยหรือไม่ได้จะแอบคนนู้นแอบคนนี้
คือถ้าไปไหนก็ไปแล้วปกติก็จะมีอย่างน้อยครอบครัวของ ถ้าไม่ใช่ของหนูก็ของเขาอยู่แล้ว
ด้วยการที่แบบเรื่องรถเรื่องการเดินทางอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะยังอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ก็ยังเด็กกันอยู่อะคือหนูก็เพิ่งค่ะ